วันนี้ก็คือเป็นวันเปิดนะคะ วันแรกเลย

คือคือด้วยความที่เหมือน

มากเลยค่ะ คือความจริงเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เพราะวันนี้เป็นวันแรกด้วยค่ะแล้วก็คือยังไม่ถึงวันจริง

ซึ่งภายในงานก็มีอะไรให้เดินชมชิมช็อปเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกโชว์ต่างๆด้วยค่ะ
ซึ่งมีถึงสามทุ่มเลย
เป็นไงบ้างคะเบลแล้วก็มีโอกาสได้ใส่บ่อยอยู่เหมือนกันยังตื่นเต้นอยู่ไหม

เพราะว่าคือเหมือนแต่ละปีก็ทางเทวีก็คือจะเปลี่ยนไปตามแต่ละปีค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งที่เบลยังไม่เคยแต่งมา
ถือเป็นครั้งแรกของเบลไหมคะสำหรับเป็นนางสงกรานต์

ค่ะ ขอ ขอเชิญชวน ฝากนิดนึง
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ
ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่รางน้ำเลยค่ะ ก็มีงานมีกิจกรรมอะไรมากมายเลยนะคะถึงไป

กดดันไหมก็ทำเต็มที่แหละค่ะคือ

คือไม่หยุดพูดสักทีนี่ขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็

ตอนถ่าย ทำเป็นยังไงคะกับแพร ค่ะ กับ แพร คือโอ้โห คือ สำหรับฉาก นี้
ก็ต้องนัดคิวกันว่าคือเดี๋ยวเดี๋ยวแพรซ้ายนะ

อะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอพอถึงเวลาถ่ายทำจริงคือมันไม่ไม่ได้ง่ายอย่าง
ที่คิดอะค่ะด้วยอารมณ์ด้วยอะไรต่างๆ ก็
จะมีโดนจริงกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็แบบก็ขอโทษขออะไรกัน

เบลนะคะ เบลไม่ได้ถุยจริงค่ะ เป็น จากนั้นค่อนข้างที่เป็นที่พูดถึง หลายคนแบบว่าโดน จริงไหม อะไร เงี้ย ถูก ค่ะ เป็น ผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ เขาเหมือนเอาน้ำใส่สลิงไว้

ค่ะ แต่พอตัดออกมาคนก็ค่อนข้างอินกับกับฉากนั้นนะเชื่อ

อารมณ์ตอนนั้นก็คือโมโหแทนย้อยมากค่ะ
คือพี่ไลอยู่นิ่งๆไม่เป็นใช่ไหม ต้องจัดการแทน อย่างตัวเราเองพอแบบมันรับบทหลังๆบทมันค่อนข้างแรง ลงไม้ลงมืออะไรเงี้ยตัวเราเองตอนที่แสดงมันต้องปล่อยของออกมายังไงบ้างคะ แรงก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ตั้งแต่ตอนแรกแหละคือก็จะเห็นว่าเรนูก็มีฤทธิ์ตั้งแต่แรกอยู่
แต่ว่าคือหลังจากนี้ก็เรนูก็มีมุมน่าสงสาร
นะคะ ยังไงก็ อยากให้ทุกคนรอรอดูค่ะ

มีพกช้ำคำเขียวกลับบ้านไหมคะเวลาต้องรู้

บางทีคือโดนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ

คือเป็นเรื่องปกติแล้วก็ก็

จะมีบู๊หนักหลังจากนี้อีกไหมคะ บูหนัก โดนทำอะมีค่ะ นี่โดนทำ อ่า
นุ่น ทำแล้วทำเขาไว้เยอะค่ะ จะ เบลเคยคิดไหมคะว่าแบบตอนที่เราแสดงกลัวจะคนจะไม่เชื่อเพราะเราด้วยความแบบหวานอะไร
ตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะว่าเราจะต้องทิ้งความเป็นเบลล่า
ความเป็นจากการละเกตอะไรต่างๆ

พยายามจะทิ้งทุกอย่างแล้วก็เป็นแบบเรนู
เป็นชาวบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ได้มากที่สุด
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมคะกับความพยายามที่เราสลัดออกไป
ถ้าสำหรับตัวเบลกับ feedback ที่ได้รับก็ถือว่าพอใจค่ะ

สำหรับตัวเบลกับ feedback ที่ได้รับก็ถือว่าพอใจค่ะ
เรียกว่าหายเหนื่อยเนาะ หายเหนื่อยเพราะว่าถ่ายกัน
ทรหดอดทนมากถ่ายค่อนข้างนานเลยค่ะเรื่องนี้
หลายคนชื่นชมแบบกับเจมส์ก่อนให้เป็นคู่จิ้นกัน
แต่พอมันเป็นเรื่องนี้มันก็กลายเป็นว่าเออเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันจริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่เหมือนคนไม่ได้ติดภาพเก่าอะค่ะ
คือก็ เหมือนบทแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคู่กัน
แต่คือก็มีความสัมพันธ์อะไรที่ดีต่อ

ก็ถามว่าเอ้ยวันนี้คือมา
ทำธุระแถวใกล้ๆกองถ่ายพอดีเลยพอจะเข้ามาได้ไหมอะไร
เบลก็ไปขออนุญาตพี่ออฟก่อนว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เพราะว่ากลัวว่าอาจจะไม่สะดวกหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่พี่ออฟคือ welcome เลย
แล้วพี่เขาก็ก็ไม่ได้มาอะไรกับเบลเลย ก็ไปนั่งอยู่กับพี่ออฟค่ะ กับน้องบีบี
คืออยากจะไปขอวิชาหรืออะไรไงหรือไม่
ก็อยากไปดูพี่ออฟแล้วก็ไปคุยกันเรื่องกล้องค่ะ
แต่ เหมือนที่ พอ ข่าวมันออกมาหรือว่าเขาเป็น

ไม่เฝ้าไม่มีการเฝ้าอยู่กับเบลได้แบบนับเวลาได้เลยค่ะ

ได้เห็นตอนที่เราถ่ายทำไหมคะได้ดูได้ไปนั่งดูตอน นั้นไหมอะไรเงี้ย เขาอยู่ดู ไหมคะ ได้
ดูค่ะ แต่ว่าเบลก็ไม่รู้ว่าคือพี่เขาได้ดูฉากไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเบลก็ต้องโฟกัสบทอะเบลพูดบทยาวมากเลย
วันนั้นจำได้เลยคือถ่ายกับน้องน้องวันนาค่ะ
แล้วแบบเขามาเมนใช่ไหมคะว่าฉากที่ฉากนี้มันคุ้น ฉากนั้นแหละค่ะ พูดยาวมาก

นี่แหละเพราะว่าคือบทยาวมากค่ะ
ถ้าคือถึงขั้นมาแบบว่านั่งคุยกับผู้กำกับ
น่าจะเป็นครั้งแรกค่ะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็มีแบบแวะไปหาเขาบ้าง มีมาใช่ก็มีนิดหน่อยค่ะนานๆที

ไปถามแบบพี่ๆทีมงานค่ะ แล้วก็

อาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็น

กับโชว์ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้ถามอะไรแบบลงลึกขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าพี่เขาก็ก็ก็ชมแหละค่ะ

ก็ เซอร์ไพรส์ คือเขา ไปเพราะว่าแฟนคลับเรียกร้องหรือเปล่าเพราะเหมือนรอบแรกพอมีภาพหลุดออกไป
ว่ามีซีนหวานกันอะไร อย่างเงี้ย คนก็เลยบอกว่าอยาก ให้ เออแอบไปคุมหรือ เปล่า ไม่ได้เพราะว่าเหตุผลนั้นเป็นเพราะ
เพราะว่าอันนี้คืออย่างที่บอกเป็นครั้งแรกด้วยค่ะของเบ ลค่ะ อืม อย่าง ซีนจุ๊บ แก้ม อะไรงี้มี ไหมคะ เหมือนพี่ เวียเหมือนบอ กว่า อยากจะตามเบลล่าไปทุกที่เลย
อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับประเด็นตอนนั้นที่พูดค่ะ

สงกรานต์ไปมีแผนไปไหนยังไงกันไหมคะ

ตอนปีใหม่พี่เขาก็ไปทำบุญกับคุณแม่เราด้วย
จะมีแบบว่าว่างชวนไปด้วยกัน
ถ้าว่างตรงกันก็อาจจะมีค่ะ
เดี๋ยวจะลองชวนดู โอ เค ค่ะ อ่ารอดู โอเค ขอบคุณ ค่ะ
นะ
เลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
สักครู่นะ
เดี๋ยวขอ insert วิดีโอก่อนนะ